มืดที่ผ่านมาจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ

คือบุกเข้าไปแล้วก็ไปก่อเหตุค่ะ
ยิงอดีตแฟนพร้อมกับชายคนรักใหม่เสียชีวิตค่ะ

ใช่ค่ะนี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงในบ้านพักการรถไฟ
แห่งประเทศไทยชุมชนสาแก้วในเขตราชเทวีเนี่ยนะคะบ้าน

สองชั้นแล้วก็มีห้องอยู่หลายห้อง
ตอนเข้าไปถึงเจอผู้เสียชีวิตในห้องพัก

ผู้ชายเนี่ยคือนายกรกฎหมื่นปราบอายุ ยี่สิบห้า ปี
ผู้หญิงเนี่ยนะคะคือนางสาวฟ้าอายุ ยี่สิบสี่ ปี
นี่ตำรวจสนพญาไทแล้วก็พิสูจน์หลักฐานรวมถึงแพทย์เนี่ย

เบื้องต้นเนี่ยศพฝ่ายชายนายกรกฎเนี่ยนะคะโดนยิงหกนัด
ส่วนนางเสาฟ้าโดนยิงที่หัวที่ลำตัวสองนัด
แล้วก็มีคราบเขม่าที่มือด้วย
น้าชายของผู้ตายที่อยู่ห้องติดกันเนี่ยเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าตอนเช้ามืดได้ยินเสียง
เป็นเสียงปืนดังขึ้นในห้องห้านัด
เปิดมาดูก็พบว่าทั้งสองคนโดนยิงแล้ว
แล้วก่อนเกิดเหตุน้าชายของคนตายบอกว่าไม่ได้ยินเสียงต่อสู้
ไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันหรือมีปากเสียงกันเลย
เชื่อว่าคนร้ายตั้งใจเข้ามาก่อเหตุโดยเฉพาะเลยนะคะ
ส่วนคนชี้เป้าเป็นวัยรุ่น
อายุประมาณสิบเก้าปีที่อยู่ในชุมชนนั้นล่ะค่ะ

ก็คือเป็นเขม่ารอยโดนยิงเต็มหัวหมดแล้ว คนร้ายเนี่ยเข้ามายังไง คนร้ายไม่เห็นเลยครับเห็นคือสภาพตอนจบแล้ว ตอนแบบ หนีไปแล้วคนร้ายวิ่งหนีไปแล้ว ปืนครับได้ยินเสียงปืน สี่ห้านัดครับประมาณสี่ห้านัด เราได้ยินเสียงปืน ประมาณกี่นัด แล้วเราได้เห็นหน้าคนร้ายไหม ไม่เห็นเลยครับ เพราะออกยังไม่ออกมาตอนนั้นคือเงียบแล้วค่อยออกมา
และจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็ทราบว่า
นางสาวฟ้าเลิกรากับผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุเป็นอดีตทหารเกณฑ์สังกัดกองทัพอากาศ
นี่เพิ่งปลดประจำการมาได้ไม่กี่วันเองนะคะ
คนนี้เนี่ยคือนายมรกฏประพาโรธหรือว่าในเชิดอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็หนีมามาอยู่กับนายกรกฎที่บ้านหลังนี้
อยู่ได้สองสัปดาห์ค่ะเพราะว่าทนไม่ไหวไง
ที่โดนนายมรกฏทำร้ายร่างกาย
หลังจากนั้นเนี่ยนายมรกฏก็ออกตามหานางสาวฟ้าในชุมชนนี้หลายครั้ง
คนในชุมชนเขาก็จะบอกแล้วก็พานายมรกฏเนี่ยนะไปที่บ้านหลังนี้
หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาก่อเหตุเสร็จเขาก็หลบหนีไปนะคะ
ตำรวจชุดสืบได้คุมตัวคนชี้เป้าเอาไว้
ก็นำตัวไปสอบสวนที่สนพญาไทยตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
พ่อของผู้ตายพ่อของนายกรกฎเนี่ยนะก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ก่อนหน้านี้ลูกไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
เชื่อว่าแรงจูงใจนี้เกิดจากเรื่องของรักสามเศร้านั่นเอง
ทีนี้ทางผู้กำกับสนพญาไทยก็บอกนะคะ
ตำรวจอยู่ระหว่างตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
แล้วก็ทราบว่าคนร้ายจงใจมาทำร้ายผู้ตาย
เพราะว่าจากการสอบปากคำพยานมันไม่ได้มีการต่อสู้

ตอนนี้ตำรวจไล่กล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
แล้วก็ประสานทางต้นสังกัดเพื่อให้ตามตัวด้วย
ส่วนคนที่ชี้เป้าเนี่ยก็กันตัวเอาไว้เป็นพยานสามคน
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการพิจารณา
ว่าจะดำเนินคดีคนชี้เป้านี้ไหม
เพราะว่าครอบครัวของคนตายก็ยังสงสัยอยู่นะครับ
ว่าหนุ่มวัยสิบเก้าปีทำไมถึงไปชี้เป้าให้
รู้หรือไม่ว่าเขาจะมาฆ่าหรือจริงก็ไม่รู้นะฮะ
อันนี้เป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เลยนะครับ